จำเจ้าหลิงหลิงได้ไหมจังหวัดเดียวกันอุดรธานีเหมือนกัน
เจ้าหลิงหลิงเนี่ยพอเปิดประตูบ้านมันวิ่งเตลิดออกไป
แล้วเจ้าของร้านทองเจ๊ตุ้ยเนี่ยพยายามตามหาหามาหลายวันแล้วสุดท้าย
เจอตัวไอ้เจ้าหลิงหลิงแล้วฮะมันไม่ได้วิ่งหนีเตลิดไปไหนนะครับ
แต่สุดท้ายมาเจออยู่ป่าข้างหมู่บ้านนี่เองครับ

อย่าง ตั้งหลายวัน เอออยู่นี่มาวนดูตั้งหลายรอบทำไมไม่ออกมา เอ้ยหลิงหลิงจริงๆ เจ๊ตุ้ยกิ่งแก้วแซ่โง่อายุห้าสิบสี่ปีเป็นเจ้าของร้านทองอสุวรรณอยู่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดร

เจ้าหลิงหลิงแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบ สิบเท่าไหร่นะ

แล้วมันหายไปได้ไงเจ๊ตุ้ยเปิดประตูบ้าน
สามีเจ๊ตุ้ยเปิดประตูบ้านไอ้เจ้าหลิงหลิงมันวิ่งออกไป
พอวิ่งออกไปไปเจอหมาเจ้าถิ่นที่อื่น

พยายามจะตามหาแถวหมู่บ้านหาไม่เจอ

หากใครเจอเจ้าหลิงหลิงหมาเพศเมียพันธ์ไทย
หากใครเจอแจ้งบ่อแสจนสามารถเอาตัวเจ้าหลิงหลิงกลับมาได้

นี่ก็เกือบสามหมื่นนะหรือจะเอาเงินสดสามหมื่นบาท ให้เลือก
เลือกได้เลยหากแจ้งบ่อแสจนกระทั่งเจอ
เอาเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยตั้งแต่วันที่หนึ่ง
ตั้งแต่วันที่สิบคนในบ้านไม่เป็นอันกินอันนอนเลย
เพราะว่ารักเจ้าหลิงหลิงเหมือนลูกเลยล่ะ
เหมือนน้องเหมือนลูกเลยสุดท้ายไปเจอเจ้าหลิงหลิงแล้ว
มันอยู่ไหนนะมันอยู่ป่ารกร้างข้างหมู่บ้าน

แต่วันที่สองมันเหมือนมีพลังพลังงานบางอย่าง

เฮ้ยมหัศจรรย์มากอะมหัศจรรย์มีจริง
เดินกลับไปป่าข้างทางอีกทีตะโกนเรียกลิง
ลิงเงียบกิ๊บลิงลิงเงียบกิ๊บลิง
มันวิ่งมาจากป่ามันวิ่งมาจากป่า

กับครอบครัวเจ๊ตุ้ยอย่างเป็นทางการอีกที

ไอ้สามหมื่นบาทที่ให้เนี่ยยังจะให้อยู่

นี่เห่าใหญ่เลยมันตกใจนะมันเจอนักข่าวเราเนี่ย
บาทเดี๋ยวจะตั้งเป็นทุนหรือจะเอาไปบริจาค
ช่วยเหลือให้บรรดาหมาจรทั้งหลาย
นี่คือเจ๊ตุ้ยนะฮะเจ้าของร้านทองที่
จังหวัดอุดรธานีเจอตัวเจ้าหลิงหลิงแล้ว